คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการรับศพผู้เสียชีวิต
จากการที่ถูกทหารคลั่ง

ไปดูที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
แน่นอนนะฮะทุกคนยังโศกเศร้าทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุชาดาสิริคงนะครับ
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
บรรยากาศที่หน้านิติเวชนะคะขณะนี้นะคะที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา
ขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เคลียร์พื้นที่
ได้เคลียร์ศพที่วันนี้มีญาติเดินทางมารอรับศพทั้งหมด ยี่สิบห้า ศพ

เหลือเพียงห้าศพเท่านั้นนะคะที่จะต้องเดินทางมารับในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา
บรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีครอบครัวกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะทยอยเดินทางมาติดต่อรับศพไม่ขาดสาย
ขณะที่เจ้าหน้าที่เปิดเผยค่ะว่าวันนี้ทำงานได้เร็วขึ้น
เนื่องจากมีการระดมทีมนิติเวชจากจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์มาช่วยงาน
คาดว่าในวันนี้จะทำการชนสูตรศพได้เสร็จสิ้น
เพราะว่าเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่สูญเสียนะคะที่ต้องเดินทางมา
นั่งรอในบรรยากาศที่เศร้าสลดแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะวันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานมาตั้งโต๊ะรับเรื่องราวจากญาติผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ทั้งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดนครราชสีมา
และเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตด้วยค่ะที่มาตั้งโต๊ะในวันนี้
ทางด้านนางสาวรัตนติการนามบุญอายุสามสิบสองปีค่ะ
ภรรยาของนายธีรวัตรรัฐกลางหนึ่งในผู้เสียชีวิตได้นำสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเพศผู้ชื่อโกกิวัยหนึ่งปี
ซึ่งเป็นสุนัขตัวที่สามีพาไปในวันที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งเป็นวันที่เขาเสียชีวิตด้วยมารับศพในวันนี้
โดยนางสาวรัตนติการบอกเขาว่าสามีรักสุนัขตัวนี้มากค่ะ
เวลาเดินทางไปไหนก็จะพาไปด้วยตลอด
เนื่องจากตนเองกับสามีนั้นไม่มีลูกด้วยกัน
สามีจึงรักและเลี้ยงสุนัขตัวนี้เหมือนลูก
โดยวันที่เกิดเหตุนะคะสามีได้โทรศัพท์มาหาบอกเธอว่าช่วยด้วยถูกยิง
ตอนนั้นตนก็รีบทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไปหาพิกัดที่สามีถูกยิง
แต่เมื่อไปถึงแล้วเจ้าหน้าที่ ก็มีการกันพื้นที่ไม่ให้เข้า
แล้วก็พบว่าสามีกลายเป็นศพไปแล้ว
ตนเองจึงใจสลายเพราะว่าขณะนี้สามีได้กำลังสร้างบ้าน
และบ้านก็กำลังใกล้เสร็จสามีเคยบอกค่ะว่า
หากบ้านเสร็จแล้วเราจะไปอยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายวันนั้นมันก็ไม่มีจริงค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเธอกันค่ะ ก็โทรมาหาบอกว่า
มาช่วยหน่อย เขาไม่ไหวแล้วเขาโดนยิงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอโทรกลับไปก็ไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรแล้วอะค่ะแต่เราก็บอกเขาว่าทำใจดีๆไว้เดี๋ยวจะไปช่วย ทำใจดีๆไว้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยอะไรเงี้ยมันไม่ทันแล้วอะมันช่วยไม่ได้เลย
ก็โกรธนะคะโกรธมาก ไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องมาทำแบบนี้ค่ะ
มาทำกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องทำไม เขาไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรข้องอะไรกับพวกคุณเลยอย่างเงี้ยคือ
น่ามาทำกันแบบเนี้ยค่ะ ใช่มัน ความฝันเขามีเยอะแยะค่ะ
ก็ต้องมาดับลงเพราะคนแบบนี้
เขาจะมาทำธุระของเขาทุกเย็นอยู่แล้วค่ะเขาจะไปทำธุระอยู่แถวหลังวัดหลังวัด หลังหลังวัดป่าอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วพอดีวันนั้นมันเป็นวันมาคะหรืออะไรนี่แหละค่ะ
ข้างหลังเขาเปิดประตูหรือไงไม่รู้ทุกที่เขาจะล็อกข้างกำแพงไป
เขาก็จะล้อข้างกำแพงไปของเขาทุกทีแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วเขาถึงเข้าไป
โดยในช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ได้สรุปยอดวันนี้ค่ะ
มีญาติเดินทางมารับศพแล้ว

ที่ต้องมารับในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนศพนิรนามทั้งสามคนที่แพทย์ขอความร่วมมือก่อนหน้านี้นะคะ

ชื่อแล้วทั้งหมดค่ะยืนยัน
ยอดของผู้เสียชีวิตอยู่ที่

นี้ และล่าสุดที่ดิฉัน

บอกเขาว่าตอนนี้ได้ทำการชนสูตร

ซึ่งตลอดทั้งวันที่ที่ฉันยืนอยู่ที่นี่แล้วก็

ของผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางมา